มาดูคลิปอุบัติเหตุที่อยากจะเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
อุบัติเหตุกลางแยกวัดใจในจังหวัดระยอง
ชาวบ้านเขาบอกว่าแยกตรงนี้เรียกว่าเป็นแยกวัดใจเลย
เพราะมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและมีผู้เสียชีวิตแล้วเป็นสิบศพนะคะ
และวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นติดตามในช่วง

คุณดูนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายโมงเลยนะ
ของวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
เป็นสี่แยกในซอยห้าสายสิบเอ็ดอยู่ในตำบลมาบขาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุเนี่ยจะพบเนี่ยค่ะรถสองคัน
คันแรกเป็นรถเก่งห้าประตูนี่สีน้ำเงินเห็นไหม
คันนี้นะคะบริเวณด้านขวาเนี่ยมีรอยชนกลางลำ

และภายในรถเก่งห้าประตูก็พบคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมทั้งหมดสี่คน

อีกคันหนึ่งกระเด็นไปฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ

ใช่ส่วนคันที่สองเนี่ยเป็นรถแวนปาเจโร่สีเทา
ด้านหน้ายุบถึงห้องเครื่องเลย
ในรถพบคนขับบาดเจ็บหนึ่งคน
รวมคนเจ็บทั้งหมดเป็นห้าคน
โอ้โหเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะต้องเร่งช่วยกันนำคนเจ็บออกมา

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทางด้านนายทรงสิทธิเดชจิตปรีชาอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของ
ชำเนี่ยเนี่ยเจ้าของร้านชำที่เราเห็นคลิปมาจากเนี่ยในร้านเขาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเห็นรถเกิดอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยมาก
เดือนเดือนนึงเนี่ย สี่ถึงห้า ครั้ง
แล้วแยกนี้ไม่ได้อุบัติเหตุเล็กนะ
มีคนตายเพราะอุบัติเหตุไปแล้วเป็นสิบศพ
จริงอยากจะวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ช่วยลดอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกแห่งนี้ให้ด้วยนะคะ

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เกิด เออเกิด เกิดเกิดแค่เดือนหนึ่งประมาณสี่ครั้ง ครับ ตรงแยกนี้ฮะตรงแยกนี้เขาเรียกแยกอะไรครับคุณนะ แยกสี่แยกซอยห้าสายสิบเอ็ดเสียชีวิตตั้งแต่ผม มาอยู่นี่ประมาณสิบกว่าศพ สิบกว่าศพตรงแยกนี้เลยเหรอ
ส่วนอุบัติเหตุครั้งล่าสุดนะคะ
ระหว่างรถปาเจโร่กับรถเก๋งห้าประตูนี้นะ
ทางตำรวจสพนิคมพัฒนาเนี่ยเขามาเก็บหลักฐานเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวจะทำการรอสอบปากคำคนขับรถทั้งสองคัน

ดูดีนะแยกนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ซึ่งพื้นก็มีการจราจรที่มันแบบว่าสัญญาณป้ายอะไรที่มันชัดเจน
พยายามดูอยู่ว่าตรงนี้สี่แยกตรงนี้มันมีไฟแดงไฟแดงไหม
แต่ลักษณะมันเหมือนเป็นแค่ไฟระวังก็คือไฟสีเหลืองเท่านั้นเอง
ใช่แต่มันไม่มีไฟจราจรที่เป็นไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง
แต่ว่าตรงพื้นเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่แล้ว เส้นเลนเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ